คุณผู้ชมทีนี้มาดูข่าวใหญ่ที่คนพูดถึงกันเยอะมากในโลกโซเทียล
แล้วเราก็ถามคุณผู้ชมไปชวนคุณผู้ชมคุยกันไป
คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะเลยตั้งแต่เริ่มรายการเลยนะคะ
ใช่ค่ะ อืม สำหรับกรณีน้องสาย นักเรียนหญิงชั้นม ห้า อายุ สิบเจ็ด
ถูกครูพละเนี่ยค่ะคว่างแก้วเป็นแก้วเซรามิกแล้วก็ไปโดนหน้าของน้องทำให้หน้าของน้องนั้นเสีย
อยากจะให้ดำเนินการเรื่องนี้ให้หน่อยเพราะว่าทางโรงเรียนให้เงินมา๘๐๐๐
บอกว่าไปรักษาตัวรักษาตัวไม่พอก็ไปฟ้องเอาไปดำเนินคดีเอา

จากกรณีน้องซายค่ะ
นางสาวนรดีจอดสันเทียอายุสิบเจ็ดอยู่มห้าโรงเรียนโชคชัยสามัคคี
จังหวัดนครราชศรีมาถูกครูพละ ใช้คำว่าปาเลยดีกว่า
คว่างแก้วน้ำอะคว่างแก้วน้ำซึ่งเป็นแก้วเซรามิกแก้วเซรามิกมันหนา หนานะคุณ
มันหนักแล้วมันหนามากนะแล้วก็ไปโดนหน้าน้อง
เพราะอะไรรู้ไหมคือตามรายงานข่าวบอกว่าเหมือนครูไม่พอใจ
ที่น้องซายเนี่ยยืนหลบแดดขณะที่เข้าแถวเพราะเข้าแถวอยู่
ขึ้นยืนแล้วก็ไปหลบแดดแล้วเหมือนกับว่าไม่เป็นระเบียบ
แล้วครูโกรธทำให้แก้วไปโดนบริเวณคิ้วด้านซ้ายของน้องค่ะ
น้องเขาเสียโฉมเลยนะคุณผู้ชมปากเบี้ยวตาซ้ายเนี่ยปิดเลย
แล้วก็เหมือนกับปิดไม่สนิทคือเปิดตาไม่ได้
เมื่อวานนี้คุณแม่พาน้องซายมาร้องสื่อมวลชนนะคะ
เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงน้องซายกันหน่อยค่ะ
หนูเรียนวิชาภาระคาบเช้า
ครูเขาจะให้แบ่งทีมเล่นตะกร้อค่ะ มี ประมาณหกเจ็ดทีม
แล้วเขาให้นั่งรออยู่ที่หน้าห้องหมวดภาระ
แล้วทีนี้ตรงที่หนูนั่งมันก็จะมีได้นั่งในร่มบ้าง
แล้วก็ตรงแดดบ้างแล้วหนูนั่งตรงแดดพอดี
แล้วตอนนั้นประมาณเก้าโมงเช้าแดดร้อนมากแล้วมันก็ส่องตา
ตอนที่คุณครูไม่อยู่เข้าไปในห้องหมวดเพื่อทำฉลาก
มาให้พวกหนูจับแบ่งทีมกัน หนูก็เลยลุกขึ้นยืนกับเพื่อนอีกห้าหกคนนะคะ
แล้วเหมือนครูเขามองเห็นว่าขัดคำสั่งหรือเปล่า
พอเขาเดินออกมาเขาก็ปลาแก้วมาใส่เลย
แล้วเขาก็บ่นว่ามึงจะยืนกันทำไม
กูสั่งให้พวกมึงนั่งไม่ใช่เหรอ กูสั่งกูสอนพวกมึงนานนักเหรอ
มึงรู้ไหมกูกะจะปลาให้หัวมึงแตกเลยนะ
แล้วตอนนั้นพวกหนูก็นั่งลงค่ะ
แต่หนูก็ไม่ได้บอกใครไม่ได้โวยวายเพราะไม่คิดว่ามันจะเป็นอะไรมาก
แล้วพอเช้าของวันที่เก้าหนูอาบน้ำจะอาบน้ำแต่งตัวมาโรงเรียนนะคะ
พอตอนหนูล้างหน้ารู้สึกว่าน้ำมันเข้าตา
หนูก็เลยลองล้างหน้าดูใหม่ว่าก็หลับตาดูนะ
แล้วทำไมน้ำมันยังเข้าตาได้
แล้ว ก็เลย รู้สึกว่ามันผิดปกติค่ะ
แล้วพอตอนแปลงฟันน้ำมันรั่วออกมาจากใบหน้าด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ
ตรงปากด้านซ้ายเพราะมันมันปิดไม่สนิท
หนูก็เลยลองยิ้มดู ยิ้มก็ยิ้มไม่ได้ มันยิ้มได้ข้างเดียว
แล้วหนูก็ยักคิ้วดูมันก็ยักไม่ได้
ซื้อจมูกดูก็ทำไม่ได้คือใบหน้าด้านซ้ายมันขยับไม่ได้เลย
หนูก็เลยบอกแม่เล่าให้แม่ฟังว่า
เมื่อวานนี้ครูเขาปลาแก้วโดนตรงนี้นะมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
แม่ก็เลยพาไป หาหมอ
นี่แหละค่ะก็เป็นข้อมูลจากปากน้องซายเองเลยนะ ค่ะ
เป็นข้อมูลที่น่าเชื่อที่สุดแล้วล่ะเพราะน้องเขาโดนเองจริงกับตัว
แล้วก็เห็นแล้วเมื่อสักครู่นี้น้องทำให้เห็นเลยว่า

ที่บอกว่าน่าเชื่อที่สุดเพราะข้อมูลมันต่างกัน
จากที่คุณครูบอกกับน้องบอกเดี๋ยวมีข้อมูลของคุณครูนี่

ทีนี้เนี่ยแม่ของน้องสายนางปรานีจอสันเทียบอกว่า
น้องสายปกติเนี่ยเขาหน้าตาดีนะ
เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เห็นก็รู้สึก รู้ว่า เนี่ย คือน้องสวย
สวยเลย ยิ้มสวย ตาสวย
ใช่ แล้วก็พอเสียโฉมเนี่ย ค่ะ
โหคุณผู้หญิงอะน้องเด็กผู้หญิงยัง จะบอกว่ามัน

ใช่แล้วก็คุณแม่ก็เลยพาไปคุยกับทางผู้มนุยการโรงเรียน

แต่แม่บอกว่าค่ารักษามันแพงนะ
แสนเลยนะแล้วจะยังไงให้เงินมาบอกจะให้แค่แปดหมื่น

มาต่อกันเลยค่ะเรื่องของน้องซายที่ถูกครูพละ
คว่างแก้วเซรามิกใส่เข้าหน้าแล้วน้องก็เสียโฉมเนี่ยนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าคุณแม่ไปร้องกับทางโรงเรียน

คุณแม่บอกว่าพาตัวน้องไปรักษาที่โรงพยาบาล
แล้วก็ไปรักษาคุณหมอบอกว่าเส้นประสาทเส้นที่เจ็ดอักเสบ

แล้วก็คือทั้งฝั่งซ้ายเนี่ยฝั่งที่โดนแก้วเนี่ยนะ
คือเบี้ยวไปเลยเสียโฉมยิ้มไม่ได้ยักษิ้วไม่ได้
เหมือนที่น้องบอกแล้วค่ารักษาพยาบาลเนี่ยคาดว่าไม่ต่ำกว่าสามแสน
แสนไม่ใช่น้อยแล้วไม่ใช่ว่าสามแสนแล้วจบ
ใช่ มันก็ต้องดูอาการไปเรื่อย

แต่คุณผู้ชมทางโรงเรียนบอกว่าจ่ายแปดหมื่นจ่ายแค่นี้

นี่เป็นจุดชนวนเหมือนกันนะคะที่ให้เรื่องนี้มาถูกเผยแพร่บนโลกโซเชียลอา
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยเกิดเหตุตั้งแต่วันที่ แปด สิงหาที่ผ่านมาละ ใช่

แม้ว่าคุณครูอาจจะแบบน้องก็ให้ให้ข่าวเหมือนกันนะคะ
บอกว่าคุณครูไม่ได้โทรมาถามสารทุกข์สุขดิบเลย

แต่พอไปถึง สามแสน อ้าวจะจ่าย แปดหมื่น รอ
ใช่เพราะว่าตอนแรกไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครราชศรีมาหลายที่เลยนะ

ไปรักษาหลายแห่งจากนั้นเนี่ยก็ไปโรงพยาบาลรามาธิบดี

แจ้งความเมื่อวันที่เก้า

กลัวที่เราจะไปถ่ายโพสต์ลงโซเชียลอะไรอย่างนี้

เขารับผิดชอบทีแรกเลยที่คุยกัน
ทางโรงเรียนจะรับผิดชอบว่าจะรักษา
จนกว่าจะหายดีเป็นปกติ

พอ รู้ค่าใช้จ่าย ค่ะ

ค่าใช้จ่ายเราบอกว่าประมาณเท่านี้นะ

ซึ่งยังไงมันก็ไม่พออยู่แล้ว
เขาก็เลยบอกว่าให้ได้แค่นี้แหละ
ถ้าไม่เอาก็ไปฟ้องเอา
ไปฟ้องเอาไปจะวิ่งเรื่องอะไรก็วิ่งเอา
คนไม่มีใครกล้าที่จะมาเป็นพยานให้

โดนข่มขู่ แต่ตอนเกิดเหตุก็นั่งกันอยู่ทั้งหมดทั้งห้อง

สี่คนค่ะ ไม่มีใครกล้าเป็นพยาน

ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาไปพูดอะไรมั่ง
นี่ไงคะมันก็เลยเป็นประเด็นที่แม่ต้องมาขอพึ่งสื่อมวลชน

ก็ไปเจอกับว่าที่ร้อยตรีนิพนธ์พักดีแก้ว
มนุยการโรงเรียนโชคชัยสามัคคี
ผอโรงเรียนบอกว่าเรื่องนี้โรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจนะ
หลังเกิดเหตุก็สอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้
เบื้องต้นรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริง
แต่ครูพระไม่ได้มีเจตนา
คว่างแก้วใส่นักเรียนช่วงเกิดเหตุเป็นช่วงที่นักเรียนเนี่ยยืนไม่เป็นระเบียบคุยกันเสียงดัง
ครูก็เลยใช้แก้วปลาใส่กำแพงเพื่อปรามให้เด็กเงียบแต่พอปาแก้วใส่กำแพงแก้วมันกระเด็นไปโดนศีรษะของน้องทราย

หลังเกิดเหตุครูพระยอมรับผิดในการกระทำของตัวเอง
แต่บอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะปาแก้วไปโดนน้องนักเรียน

บอกแบบนี้นะแต่พอบอกว่าทางครอบครัวของน้อง

เพราะค่ารักษาพยาบาลอย่างที่บอกมันไม่น้อยกว่าสามแสน
พอบอกว่าครูพระเขาไม่มีเงิน

ไม่มีจริงจ่ายแสนนึงได้ไหม
แต่จนถึงตอนนี้ก็ยังเจรจาตกลง

เห็นว่ามันมันไม่ได้
คือถ้าพูดก็เหมือนเข้าข้างครูผมอะเนาะ ว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยครูผมไม่ได้จงใจขว้างใส่โดยตรงแต่ในเฟซเนี่ยบอกว่า ขว้าง
โดยตรง แล้วเด็กนักเรียนในห้องที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็เห็น
เขาก็มาจากการสอบดูแล้วก็
ก็เห็น ตามที่ ว่าคว่างไปใส่ผนังจริงแล้วมันสะท้อนมาใส่

เราจะไปหน้าครับ แล้วอย่างนี้ทางทางผอหรือทางโรงเรียนเนี่ยจะเป็นตัวกลางเจรจาให้คุณครูกับลูกศิษย์อยู่ไหมครับ ก็ก็
ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากให้เจรจากันอีกนะครับ
เพราะเท่าที่ผ่านมาผมก็เป็นตัวประสานไปทุกครั้ง

นะครับ ก็คงจะต้องมาพูดคุยกัน
แต่ยืนยันว่าทางโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจ
ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับเนี่ย

แต่ผู้สื่อข่าวบอกว่าก็ไหนก็ลงไปพื้นที่ไปถึงโรงเรียนแล้ว
อยากจะเจอตัวครูพระหน่อย
ครูพระที่ก่อเหตุเนี่ยก็คือนายภัยทูลแกลงกระโทกอายุห้าสิบแปดปี

แต่พอบอกว่าครูภัยทูลก็มาทำงานปกตินะ
ไม่ได้มีการสั่งพักงานอะไรนะ

แต่วันที่ผู้สื่อข่าวไปเนี่ยครูภัยทูลไม่ไป
บอกว่าขอลาครึ่งวันติดภารกิจกับครอบครัวก็เลยไม่เจอ

แต่ครูยอมรับใช่ไหมว่าคว่าง ครูยอมรับว่าคว่าง
ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันในแง่ที่ว่าคว่างเนี่ยเหมาะสมไหม

จริงมันควรจะมีวิธีการอย่างอื่น
ในการปรามเด็กมันไม่ใช่การคว่างแก้ว

ในโลกโซเทียลพูดถึงเรื่องนี้ว่าไงคะน้องเฟื่อง
ในโลกโซเชียลมีหลายเพจดังออกมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะ

คือดราม่าแอดดิกจ่าพิชิตด้วย
เขาก็เขียนหลายเรื่องแต่ว่าเรื่องหนึ่งที่เป็นความรู้เนี่ย

เขาเป็นอดีตผู้อำนวยการโรงพยาบาลเกาะลันตาค่ะ
ก็เลยโพสต์อธิบายเรื่องอาการหน้าเบี้ยวจากเส้นประสาท
แล้วก็มีการลงรูปประกอบด้วยนะคะ
บอกว่าใบหน้าจะมีเส้นประสาทมาเลี้ยง
ในกรณีที่เส้นประสาทเส้นที่มาเลี้ยงใบหน้าเกิดปัญหา
ก็จะทำให้เกิดอาการหน้าเบี้ยวปากเบี้ยว
ไม่สามารถปิดตาได้สนิทนะคะ
สาเหตุที่ทำให้เกิดอาการนี้ก็มีได้หลากหลายค่ะ

การขาดเลือดของเส้นประสาทใบหน้า

ก็ทำให้เส้นประสาทเสียหายได้นะคะ
โรคนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยไม่อันตรายถึงชีวิต
แต่น่ารำคาญอยู่ แล้วก็มีผลข้างเคียงที่รุนแรง
คือการที่ตาปิดไม่สนิทตาแห้ง
อาจจะนำไปสู่แผลที่กระจกตาและตาติดเชื้อหนักสุดเลย
ทำให้ตาบอดได้นะคะ

สิ่งแรกให้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับครูก่อน
ถ้าไม่มีเงินจ่ายค่าจ้างทนายความเนี่ย

ได้ที่สำนักงานยุติธรรมจังหวัดนครราชศรีมา
ซึ่งได้สั่งการไปยังสำนักงานยุติธรรมจังหวัด
เพื่อเข้าดำเนินการช่วยเหลือแล้วก็แจ้งสิทธิ์แล้วนะคะ

ผู้ใดกระทำความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
จนเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำ

ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สิบ ปี
พร้อมทั้งอธิบายกรณีที่เข้าข่ายอันตรายสาหัส

มีทั้งตาบอดหูหนวกลิ้นขาด
แล้วก็มีเรื่องของเสียโฉมใบหน้าติดตัวเนี่ย

ใช่ค่ะจริงเมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งประเด็น
ชาวเน็ตเขาก็พูดกันเพราะว่ามันมีการให้สัมภาษณ์กัน

ก็น้องก็บอกว่าเนี่ยเป็นแก้วเซรามิกแน่นอน
แต่พอบอกว่าเป็นพลาสติก
ตอนแรกใช้คำว่าแก้วพลาสติกสักพักบอกว่าเป็น Tupperware
เนี่ยแต่ที่ผอหยิบขึ้นมา เซรามิกไหม แต่ที่ถืออยู่นี่ก็
กำลังสังเกตว่าอาจจะเป็นแก้วที่คล้ายๆกับ

ใช่ค่ะ เพราะว่าน้องเนี่ยบอกว่าจังหวะที่โยนแก้วมา

แต่ว่าถ้าเป็น Tupperware pure ๆ หรือว่าพลาสติกขนาดนั้นเนี่ย

เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นแก้วที่ถูกต้อง
อาจจะใช้คำพูดที่ ไม่ได้ตั้งใจที่จะให้ข่าวไม่ตรงกัน
แต่ว่าเหมือนมันไปกระเด้งกับกำแพงอย่างนี้เหรอแล้วก็มาโดนน้อง

เพราะว่ากำแพงรับแรงกระแทกไปส่วนหนึ่งแล้ว
ปุ๊บเหมือนแบบทำไมไม่เชื่อฟังอะไรประมาณนี้
แต่อย่างที่บอกว่าถ้ากระทบกำแพงแล้วค่อยมาโดนหน้าน้องอีกทีนึง
มันแรงมันน่าจะลดลงกว่าไหม

คือครูบอกโยนคว่างไปกำแพง

ก็เลยไม่รู้ว่าจริงมันกระแทกกำแพงก่อนหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลคว่างก็ไม่เหมาะสมแล้วค่ะ
แค่คิดจะคว่างเนี่ยก็ถือว่ามันเป็นวุฒิภาวะของครูที่ไม่เหมาะสมแล้ว
นะคะ เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ เดี๋ยวต้องติดตามกันต่อนะคะ